กรุงเทพหานครปริมณฑลและจังหวัดชายแดนภาคใต้ สิบ จังหวัดนะคะ

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะที่จุดตรวจของเจ้าหน้าที่บริเวณถนนผนโยธิน
ซึ่งก็เป็นเขตพื้นที่ความรับผิดชอบของสนพหนโยธินค่ะ
นี่นะคะคือบรรยากาศนะคะคือมีการตั้งจุดตรวจตรงนี้ตั้งแต่ทุ่มครึ่ง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขลงพื้นที่ไปที่บริเวณดังกล่าวนะคะ
นี่ค่ะก็เป็นมีทั้งตำรวจทหารเทศกิจกรทมฝ่ายปกครองร่วมกันตั้งด่านคัดกรอง
กรุงเทพเนี่ยค่ะจะมีการตั้งจุดตรวจ แปดสิบแปด สน.ก็จะมีการเปลี่ยนผลัดกันในแต่ละคืนนะคะ
ทีมข่าวของเราบอกว่าเท่าที่สังเกตดูประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
รถก็บางตาตั้งแต่ยังไม่สามทุ่มนะคะคนก็ไม่ค่อยที่จะใช้รถใช้ถนนกันแล้ว
สำหรับผู้ที่จะสามารถออกจากบ้านได้ในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์
ก็จะมีข้อยกเว้นเอาไว้ก็คือสาธารณสุข การขนส่งสินค้าเพื่อประชาชน
การขนส่งหรือขนย้ายประชาชนการบริการหรืออำนวยประโยชน์แก่ประชาชน
หรือว่าการประกอบอาชีพที่จำเป็นแต่จะต้องมีเอกสาร
รับรองจากทางบริษัทแล้วก็แสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ที่มีการตั้งด่านด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวได้ไปคุยกับคนที่เขาไปรอขึ้นรถเมย์กลับบ้าน
ก่อนจะเคอร์ฟิลล์ใกล้แล้วก็ขึ้นรถเมย์เตรียมจะกลับบ้าน
เขาก็ต้องรีบกันหน่อยประชาชนเขารู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
จริงครับปีที่แล้วครับสี่ทุ่มมันก็ยังดูยืดหยุ่นกว่า
หรือว่าอีกช่วงหนึ่งเขาก็ขยับไปห้าทุ่มคือสามทุ่มมันก็ค่อนข้าง
ถ้าพูดจริงบางคนสงสารคนทำงานห้างนะเพราะว่ามันไวมาก

เขาก็แบบเนี่ยต้องเดินทางต้องอะไรต่างก็แบบ

เวลาถ้าพลาดเนี่ยเขาก็ไม่รู้ทำยังไง
จะมีค่าปรับไหมจะ จะกินอะไรต่อ

ซึ่งมันกระทบกับชีวิตคนหลายคนนะครับ
อย่างของเราเนี่ยเวลาสามทุ่มเนี่ย

หรือว่าที่ทำงานต้องให้หยุดงานไวกว่าเดิมไหมครับ

ใช่ครับก็ถือว่าเลิกเร็วกว่าเดิม
ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยจากจากเดิม
อยากให้เขาคำนึงถึงคนทุกกลุ่ม

ที่อยากฝากให้รัฐบาลดูแลเขานิดนึง

นี่นะคะเคอร์ฟิลล์สามทุ่มก็ค่อนข้างจะไว

รถทุกสายจะออกจากอู่ปลายทางเนี่ย
ก็คือคันสุดท้ายเนี่ยนะคะจะออกจากอู่ปลายทาง
สักเวลาประมาณสองทุ่มนะคะ
ทุ่มออกแล้วแล้วก็จะมีป้ายบอกหน้ารถ
ก่อนจะหมดสามคัน
ก็ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเดินทาง
ทุ่มก็ไปถึงปลายสายก็ประมาณสามทุ่ม
แล้วก็จะมีป้ายบอกหน้ารถว่าจะเหลืออีกกี่คัน

ที่นนทบุรีนะครับทุกผู้ชมครับก็มีด่านตรวจคัดกรองเช่นกันนะครับ
ก็เหมือนกับที่กรุงเทพนี่แหละนะฮะ
ที่ไหนอีกฮะที่ ในพื้นที่ต่างนะครับ นครปฐม
นครปฐมนี่ครับท่านผู้ราชการจังหวัดนครปฐม
นายสุรศักดิ์เจริญสุริโชธ
วันนี้ก็ไปที่จุดตรงองค์พระปฐมเจดีด้วยนะฮะทางตำรวจก็มาตั้งด่านด้วยนะครับ
คือทุกที่ก็จะยืนยันความพร้อมในการตรวจสอบแล้วก็ที่นี่ปฐุมธานี
พร้อมกับแจ้งเตือนประชาชนด้วยว่าเป็นช่วงเคอร์ฟิลล์จริง
นอกจากท่านจำเป็นถ้าจำเป็นออกจากบ้านได้นะฮะ
งานที่มันจำเป็นแล้วมันเลิกดึก
บริษัทก็ต้องมีระดับหัวหน้างานจริง
เซ็นรับรองว่าเรามีความจำเป็นต้องกลับบ้านในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์อะไรประมาณอย่างนี้

ก็ปฏิบัติกันนะฮะเพื่อที่จะได้จัดการเรื่องของโควิดสิบเก้า
ให้มันหายไปเสร็จเด็ดขาดสักทีเถอะ นะ นะคะ